ที่ชัยภูมิมีเหตุการณ์พยายามจะข่มขืนเกิดขึ้นนะครับ
ผู้ก่อเหตุเป็นชายหนุ่มอายุยี่สิบห้าปี

ก็บ้านของคนในหมู่บ้านนี่แหละนะครับ
เป็นบ้านของผู้หญิงอายุห้าสิบแปดปีที่เขาอยู่คนเดียว
แล้วทีนี้ที่บ้านเนี่ยเคยถูกพายุพัด
หลังคาห้องครัวมันปลิวหายไปเมื่อสองสัปดาห์ก่อน
รอมาซ่อมอยู่ก็คงจะเข้ามาทางนี้นี่แหละนะครับ
มาถึงก็บุกเข้าไปจะข่มขืนเขาเลยนะฮะ
แต่ทาง หญิงผู้เสียหายที่เป็นเจ้าของบ้านวัยห้าสิบแปดปี
เขาก็พยายามใช้กลอุบายในการหวานล้อม
จนมันยอมยอมไม่ข่มขืนยอมเปลี่ยนใจแล้วก็หลบหนีไปนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในท้องที่ของสพวังตะเข้นะครับ
บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่ตะบนวังตะเข้อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชายภูมิ
เจ้าของบ้านเป็นหญิงอายุห้าสิบแปดปีบอกว่ามีคนร้ายบุกเข้ามาทำร้ายร่างกาย
แล้วใช้กำลังพยายามจะข่มขืน

ซึ่งที่บ้านเนี่ยเป็นบ้านไม้สองชั้นแต่หลังคาห้องครัวที่อยู่ด้านหลังบ้าน
พายุฤดูร้อนพัดปลิวหายไปเมื่อสองสัปดาห์ก่อน
ตอนนี้กำลังรอหน่วยงานภาครัฐมาช่วยเหลือมาซ่อมแซมให้ก็เลยเชื่อว่าคนร้ายคงใช้ช่องทางนี้
เพราะว่ามันสามารถที่จะเหยียบโอ่งเก็บน้ำแล้วก็ปีนเข้ามาทางหลังบ้านได้
เนี่ยฮะเหยียบโอ่งตรงนี้ปุ๊บก็ปีนเข้าข้างหลังที่หลังคาหายไปเลยนะครับ
ผู้เสียหายบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนห้าทุ่มนะครับเมื่อคืนวันก่อน
ตอนเกิดเหตุมีฝนตกลงมาอย่างหนัก ก็นอนหลับอยู่นอนอยู่คนเดียวนะครับ
เพราะว่าลูกไปทำงานอยู่กรุงเทพมารู้สึกตัวอีกทีก็คือถูกคนร้าย
ที่มีอาการมึนเมาขึ้นคร่อมใช้มือซ้ายปิดปากผู้เสียหายเอาไว้
ตอนนั้นผู้เสียหายก็กัดนิ้วคนร้ายเลยนะ กัดนิ้วมือไปเลย
พยายามที่จะต่อสู้ขัดขืนคนร้ายก็เลยชกเธอนะฮะ
คือต่อยเข้าที่หน้าเนี่ยจนฟันล่างเนี่ยหักไปสามซี่
แล้วก็เนี่ยครับตามร่างกายก็ฟกช้ำไปหมด
ผู้เสียหายก็เลยเอาอย่างนี้ดีกว่าพยายามออกอุบาย
ถามคนร้ายว่าต้องการอะไรต้องการอะไรบอกมาเดี๋ยวยอมหมด
คนร้ายบอกว่าถ้างั้นก็อยากได้ตัวผู้เสียหายนะฮะ
แล้วก็พยายามที่จะใช้อวัยวเพศ สอดใส่ข่มขืนเธอ
เธอก็ตั้งสติอีกพูดจาหวานล้อมเพื่อให้มันปล่อยตัว
สุดท้ายแล้วมันกระชากเข้าไปในห้องน้ำนะฮะ
เธอก็พยายามพูดจาหวานล้อมไปด้วยจนสุดท้ายคนร้ายมันใจอ่อนฮะ
สำนึกผิดว่าไม่ทำดีกว่าเอ่ยปากขอโทษ
แล้วก็รีบวิ่งหนีออกไปทางหลังบ้านนะครับ
แต่ว่าผู้เสียหายเขาบอกว่าเขาจำได้จำได้ว่าเป็นใคร
เป็นชายในหมู่บ้านนี่แหละแล้วบ้านก็อยู่ห่างกันแค่
ประมาณร้อยเมตรเลยไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านก็ รีบมาช่วยนะครับพอมาถึงเนี่ย
ก็เห็นผู้เสียหายยืนร้องไห้ตัวสั่นอยู่ในบ้าน
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟัง
หลังจากนั้นก็เลยพาไปแจ้งความกับตำรวจ
พอมาขึ้นคล่อมพอมาขึ้นคล่อมแล้วมันก็ชก

แกร้องให้คนช่วยมันก็ปิดปาก
พอปิดปากแล้วนะเป็นกัดมือมัน

ปิดตาปิดจมูกปิด ปิดจมูกเลยแหละ

ทีนี้แกก็บอกว่ากูยอมแล้ว
มึงจะเอาอะไรกูก็ให้กูยอมแล้ว

ฉันไม่เอาอะไรดอกฉันจะเอาแก่
มันว่าอย่างนี้ คนไทยโคราชเนาะ อืม
ฉันจะเอาแก่แล้วป้าไม่มีอะไรให้มันดอก
ป้าก็มืดเลียดมืดฝาดแล้วอย่างนี้ เสร็จแล้วมัน
ทำยังไงต่อก็นั่นนะ เสร็จแล้วมันมันจะเอาเข่าแล้วว่ามันเข่า
ไม่ได้มันผ่อน มา มีน้ำรอลื่น แกก็ใช้กุณอุบายว่าอืมพอมัน อ่อนก่อน
จะไปเอาน้ำมาใส่ทีนี้มันก็ไม่ยอมให้ไปเอาน้ำมันก็ไม่ยอม
ก็จูงแขนน้าแป้นไปอีก จูงแขนไปแกนน้าแป้นแกก็ปะล้อแกก็พูด

คือถ้าฟังจากที่ผู้ใหญ่เล่าให้ฟังเนี่ยก็ไม่ใช่ว่ามันก็จะใจอ่อนเสียทีเดียว
แต่มันพยายามที่จะข่มขืนเขาแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะกระทำได้สำเร็จ
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาไปที่ห้องน้ำจะได้หาวิธีการแต่มันก็ไม่ยอมมันตามไปด้วย
กลัวเขาจะหนีนะฮะสุดท้ายแล้วมันก็เลยยอมเพราะว่ามันมันทำไม่สำเร็จอะ

ตำรวจสพวังตะเข้ตามไปถึงบ้านเลยนะฮะเพราะว่ารู้ว่าเป็นใคร
นะครับนายกัมพล หมอนฟังเทียมนะฮะนายกัมพลหมอนฟังเทียมหรือว่านายโป่ยอายุยี่สิบห้าปีนะครับ
แต่ไม่เจอฮะแต่ว่าไปเจอที่บ้านเพื่อนหลบหนีไปอยู่ที่บ้านเพื่อนในหมู่บ้านเดียวกัน
ก็จับกลุ่มตัวไปดำเนินคดีแจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำราว
โดยใช้กำลังประทุษร้ายผู้อื่นในภาวะไม่สามารถขัดขืนได้
แล้วก็ข้อหาบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืนค่ะอืมอ๋อ
เป็นคนบ้านใกล้เรือนเคียงกันแท้แท้ใช่นะคะ